คุณผู้ชมคะมีความคืบหน้าแล้วนะคะ
คุณยายวัยเจ็ดสิบเก้าที่ถูกจับตัวเรียกค่าถ่าย
อะค่ะแล้วก็เรียกค่าถ่ายสามล้านบาทสุดท้าย
คนที่ก่อเหตุไม่ใช่ใครที่ไหนเป็นหลาน
ก่อเหตุนี้นะคะแล้วก็ตำรวจก็นำตัวมาแถลงข่าวนะคะ

ก็อยากจะเอาเงินไปใช้หนี้พนันฟุตบอล

ข้อหาร่วมกันข่มขืนใจผู้อื่น
กระทำการหรือไม่กระทำการ
ร่วมกันหน่วงเหนียวกักขังผู้อื่น
และร่วมการกระทำความผิดต่อเสรีภาพหลายข้อหาเลยนะคะ
คนนี้ค่ะลักพาตัวป้าแท้ของตัวเอง
แล้วก็เรียกค่าไถ่ตั้งสามล้านนะคะ

พฤติการของคนร้ายเป็นยังไงบ้าง

นายวรพงศ์ปิ่นสุวรรณหลานชายของผู้เสียหาย

ไปที่บ้านของนางนรมนฮริรักฐากูลซึ่งเป็นป้านะคะ
บ้านหลังนี้อยู่ในซอยสามเศษยี่สิบแปด

แล้วก็ใช้อุบายบอกว่าเดี๋ยวจะพาไปทำธุรกรรมทางการเงิน
ศูนย์ราชการเหมือนกับอาสาพาไป
คุณป้านรมนก็ขึ้นรถไปไปกับสองคนนี้
ทั้งสองคนนี้ขับรถออกนอกเส้นทางค่ะ
ไปจนถึงสายสามสี่ห้าปฐุมธานีนายวรพงศ์จอดรถ
แล้วก็ให้นายทงชัยไปนั่งเบาะหลังคู่กับคุณป้านรมน
แล้วสองคนนี้ก็ร่วมกันข่มขู่
นายทงชัยเป็นคนใช้กุญแจมือใส่ข้อมือล็อกแขนเอาไว้ด้านหลัง
แล้วก็ใช้มีดจี้นะคะ
นายทงชัยเอาโทรศัพท์มือถือของคุณป้านี่แหละ
เป็นโทรศัพท์มือถือที่เอาไว้โทรเรียกค่าไถ่
จากลูกสาวของคุณป้าค่ะ
นายวรพงศ์เอาโทรศัพท์ของตัวเองนี่แหละ
โทรหาลูกชายคนโตของคุณป้าค่ะ

โทรไปเรียกค่าถ่ายสามล้านบาทจากลูกชายคนโตของป้า
ฉลาดไหมล่ะ ฉลาดมากโอ้โหเขาก็รู้สิใครโทรมือถือใคร กะให้รู้เลย
สุดท้ายเนี่ยลูกเขาก็แจ้งความค่ะ
ทั้งลูกสาวทั้งลูกชายของคุณป้าแจ้งความเอาไว้ที่สอนอสามเศษ
ตำรวจก็ประสานไปที่แม่ของนายวรพงศ์หนึ่ง
ในคนก่อเหตุนะว่าให้ติดต่อให้หน่อย
พอนายวรพงศ์รู้ว่าลูกของคุณป้าแจ้งความเอาไว้
แล้วแม่ของตัวเองก็รู้เรื่องแล้ว กลัว ครับ
ทีนี้เอามีดขู่บังคับให้ป้าส่งเงินที่พกติดตัวมา
บาทก็เอาเงินตรงนี้ไปก่อนเลย
แล้วก็ปล่อยตัวลงจากรถแถวร้านกาแฟอำเภอสามโคกอะค่ะ

คุณป้าก็ไปขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านแถวนั้น
คือคุณป้านรมนอายุเจ็ดสิบเก้าเป็นอดีตอาจารย์โรงเรียนหอวังด้วย
บ้านอยู่แถวสามเศษใช่ไหม
นายวรพงศ์เนี่ยจับตัวไปตั้งแต่สิบเอ็ดมกราคม

นายวรพงศ์นี่อายุห้าสิบแล้วนะความจริงอายุไม่ใช่น้อยนะ
นะครับคือมายืมเงินลูกสาวคุณป้าก่อนนะ
แต่ว่าเขาไม่ให้นะครับก็เลยจับแม่เขาเลย
ความจริงตัวเองก็มีศักดิ์เป็นลูกชายของน้องสาวของป้า

ก็มีพลเมืองดีที่เขาช่วยเอาไว้นะครับสำหรับคุณป้านรมนนะครับ
วันนี้คุณสุดปรีดามหายศผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ลงพื้นที่ไปที่อำเภอสามโคกจังหวัดปฐุมธานีนะครับ
ไปคุยกับพลเมืองดีที่ให้ความช่วยเหลือนางนรมนนะครับ
โดยเขาเล่าให้ฟังบอกว่าถ้าย้อนไปสักสองอาทิตย์ที่แล้วเนี่ย
ตอนนั้นประมาณเที่ยงวันนะครับก็คือวันที่สิบเอ็ดมกราคมวันเกิดเหตุนะครับ
ได้รับโทรศัพท์จากแฟนสาวว่ามีป้าท่านหนึ่งมาที่ร้าน
ก็แต่งตัวมาตามปกติทั่วไปมีกระเป๋าถือหนึ่งใบ
คุณป้าท่านนี้พูดจารักษณะวกไปวนมา
ซึ่งก็ไม่แน่ใจว่าจะเป็นอันไซเมอร์หรือเปล่า
ตอนที่คุณป้าถูกปล่อยลงจากรถใช่ไหม
ก็จับใจความได้ว่าป้าเนี่ยมาขอความช่วยเหลือ
บอกว่าถูกหลานแท้มาจี้เอาเงินไป
แล้วปล่อยทิ้งไว้ข้างถนนก็เลยเดินเข้ามาขอความช่วยเหลือจากแฟนของเขาที่ร้าน
ตอนแรกพลเมืองดีคนนี้บอกว่ายังไม่ปักใจเชื่อทั้งหมดนะ
ก็เลยเอ๊ะยังไงเนี่ยก็ตัดสินใจขับรถตามไปที่
ไปตามตำรวจที่สพสามโคกเพื่อขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่
แล้วตำรวจก็มาตำรวจมาตรวจสอบเรียบร้อยแล้ว
ก็โทรประสานญาติของคุณป้าตามเบอร์โทรที่ติดไว้อยู่หลังโทรศัพท์มือถือของคุณป้า
ก็ลงมาเจอคุณป้า คุณป้าก็ ก็เหมือนงงๆครับยังงงๆอยู่
ว่า ยังพูดจาวกไปวนมาครับก็แกบอกว่าแกเดินไปจากตรงช่วงยูเทิร์นนะครับ
หลานแท้ๆเนี่ยเป็นคนจี้ นะฮะ เป็นคนเป็นคนเป็นคนจี้จี้เอาเอาเงินไปครับ
อารมณ์มาขอความช่วยเหลือครับ ฮะ ผมก็เลย เลยเลยเลยไปไปไปที่สถานีตำรวจดีกว่า อืม อืมครับผม ทีนี้
โอ้โห แล้วเรียกค่าไถ่ทั้งสามล้าน โอ้โหนะคงคิดว่าจะได้ง่ายๆอย่างนั้นน่ะ ใช่
เขาแจ้งความเลยนะครับอ่าหลังจากที่ตำรวจสพสามโคกตรวจสอบแล้ว
ก็เลยประสานไปยังสนสามเศษเจ้าของท้องที่นะครับ
ที่เป็นบ้านของคุณป้าแล้วก็ติดต่อครอบครัวผู้เสียหายให้มารับคุณป้านรมนกลับไปนะครับ
แล้วก็ขยายผลต่อจนที่สุดแล้วก็สามารถติดตามจับกลุ่มตัวนายวรพงศ์กับนายทงชัย
ผู้ต้องหาทั้งสองคนที่ก่อเหตุได้ก็หลบหนีไปอยู่ที่จังหวัดนนทบุรีนะครับ
ของกลางก็ทั้งรถยนต์คันที่ใช้ขับมารับคุณป้านะครับโทรศัพท์มือถือที่ใช้โทรไปเรียกค่าไถ่
เสื้อผ้าที่สวมใส่ในวันก่อเหตุกุญแจมือที่ใช้ล็อกคุณป้าเนี่ยได้หมดนะฮะของกลางนะครับ
ก็ปรากฏว่าทางผู้ต้องหาทั้งสองคนนะครับก็รับสารภาพว่าลงมือก่อเหตุจริงนะครับ
โดยนายวรพงศ์สารภาพบอกว่าหลังจากที่เอาเงินของคุณป้ามาแล้วนะครับ
ก็แบ่งเงินให้นายทงชัยเพื่อนที่ชวนมาก่อเหตุหนึ่งหมื่นหนึ่งพันบาทนะครับ
แล้วก็ปล่อยตัวป้าไป กลัวเรื่องถึงตำรวจสาเหตุที่ทำไปเพราะต้องการหาเงินมาใช้จ่าย
แรงจูงใจนั้นก็เป็นเรื่องของการติดหนี้พนันการเล่นการพนัน
ก่อนหน้านี้บอกว่าเคยขับรถแท็กซี่ส่วนบุคคลแต่เอารถแท็กซี่เนี่ยไปขาย
แล้วทีนี้ไม่มีเงินใช้แล้วรถแท็กซี่ก็ไม่มีขับแล้ว
ก็เลยวางแผนชวนเพื่อนรุ่นน้องที่กินเที่ยวด้วยกันมาลงมือจับป้าตัวเอง
เรียกค่าไถ่เตรียมกุญแจมือมาเอามีดมา เนี่ยฮะโอ้โหก่อเหตุ ค่ะ
คนร้ายเนี่ยเป็นเป็นมีศักดิ์เป็นหลานของของผู้เสียหายนะครับ ก็ มา ทำทีหลอกผู้เสียหาย
แล้วก็พอระหว่างเดินทางไป
ก็ใช้ อาวุธมีดแล้วก็กุญแจมือล็อกแล้วก็ขู่
นะครับขู่ขู่เพื่อที่จะให้ยอมให้ให้ให้เงิน
แล้วก็โดยก็มีการติดต่อมาทางทางญาติกัน
คือทางลูกของของผู้เสียหายเนี่ยให้ให้โอนเงินให้เป็นจำนวนสามล้าน
แต่ว่าทางลูกชายกับลูกสาวคงไม่ได้ตัดสินใจให้
ก็มาหาตำรวจที่สำเสนนะครับเพื่อที่จะให้ช่วยติดตามคนร้ายให้
นะครับพอทางนู้นเนี่ยพอทราบเรื่องว่าตำรวจรู้แล้ว
ก็เลย เอาเงินเท่าที่มีอยู่ในในตัวคุณยายนะครับไป
นะครับ แล้วก็ปล่อยให้คุณยายลงที่สามโคก
ตำรวจบอกว่าสองคนนี้ติดการพนันหนักจริงนะคะ
เคยขายทรัพย์สินไปหมดแล้วเอาไปใช้หนี้การพนัน
ก็เลยคาดว่านี่แหละสาเหตุที่ลงมือก่อเหตุ
เพราะว่าเป็นหนี้เรื่องของการพนันแล้วก็เลยมาเรียกค่าไถ่
แต่ตำรวจบอกว่าเหมือนกับตอนแรกเขาให้การวกวนอยู่นะคะ
เขาบอกว่าไม่ได้จะเรียกค่าถ่ายตั้งแต่แรกนะ
ไม่ได้วางแผนคือตั้งใจจะไปรับจริง
นั่งไปในรถนั่งไปนั่งมาเอาเรียกค่าไถ่ดีกว่า
อ้างแบบนี้แต่ตำรวจบอกว่าโอ้จะมาอ้างแบบนี้ได้ไง
กุญแจมงกุญแจมืออะไรที่เตรียมไปไปเอามาจากไหนอะนะคะ
ตำรวจบอกว่าเนี่ยก็ต้องดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ
ทำกันได้นะ หลานแท้ๆนะครับ นะคะ อืม